มีคนดีมาอยู่บนเวทีแห่งนี้เขาต้องการขอโอกาส
เพื่อที่จะทำหน้าที่ของลูกได้เต็มที่กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีวันนี้ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ผมเห็นใบหน้าพ่อกับแม่แล้วผมมีความสุขแทนจริงนะ
รู้ว่าตอนนี้กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ
แต่ว่าบนความป่วยของเราเนี่ย
มีสิ่งดีอยู่รอบข้างไปหมดเลย

ช่วยเหลือครอบครัวของเราให้รอดจากวิกฤตนี้นะครับ

ผมขอเลือกน้องนับขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ผมมีเรื่องทั้งหมดที่มาตั้งเป็นคำถามห้าเรื่องด้วยกัน
น้องนับจะต้องเลือกตอบก่อนเป็นเรื่องแรกและข้อแรกนะครับ

เรามาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งถนนพัฒนาการ
เรื่องที่สองโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เรื่องที่สามคอมพิวเตอร์

เรื่องที่ห้าจังหวัดนครปฐม

น้องนับต้องคิดดูว่าเรามาด้วยกันสี่คน

พ่อตอบได้แม่ตอบได้แฟนเราตอบได้
น่าจะเป็นถนนพัฒนาการครับ
น้องนับเลือกตอบในเรื่องถนนพัฒนาการครับ

อยู่ที่ถนนพัฒนาการใช่ไหมครับ

ก็น่าจะคุ้นเคยกับถนนเส้นนี้เป็นอย่างดีใช่ไหมครับ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ถนนพัฒนาการมีระยะทางประมาณกี่กิโลเมตร

ถนนพัฒนาการเป็นเส้นที่เริ่มจากทางแยกคลองตัน
จนกระทั่งบรรจบกับถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า
ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบกิโลเมตร
ตัวเลือกที่สอง สิบสองกิโลเมตร
ตัวเลือกที่สาม สิบสี่กิโลเมตร
และตัวเลือกที่สี่ สิบหกกิโลเมตรครับ
กิโลไม่น่าใช่ครับ มันสั้นไป
กับสิบสองนี่ไม่น่าใช่เลย
ครับก็ปกติทุกวันจะใช้ถนนพัฒนาการเดินทางในการไปทำงานนะครับ
แต่ว่าจะใช้ช่วง ช่วงต้นนะครับ
ช่วงประมาณซอยยี่สิบถึงซอยหนึ่งประมาณนี้ครับ

คุณนับเลือกตอบตัวเลือกที่เท่าไหร่ครับ

ตัวเลือกที่สามสิบสี่กิโลเมตรครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องชีดะขึ้นมาตอบครับ
ระหว่างเรื่อง โรงพยาบาลพระมงกุฎ

ทำไมถึงเลือกจังหวัดนครปฐมให้น้องชีดะครับ

รชิดาทำงานอยู่ที่นครปฐมครับ
ขอเชิญน้องรอชิดะขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องชีดาเป็นคนจังหวัดอะไรครับ

แล้วอยู่นครปฐมมากี่ปีแล้วครับ

ทำงานเป็นลูกจ้างหน่วยงานราชการค่ะ
ทำงานในหน่วยงานราชการด้วย เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ใช่ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมคนปัจจุบันมีชื่อว่าอะไร

นายชาติชายอุทัยพันธุ์

นายชานะเอี่ยมแสง

นายอดีศักดิ์เทพอาจ

เพิ่งเปลี่ยนเป็นผู้ว่าใหม่
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปรับเปลี่ยนพอดีอะค่ะ
ก็เลยทำให้ลังเลนิดนึงว่าจะใช่หรือเปล่า

ตอบข้อสองค่ะ นายชานะเอี่ยมแสง
ตัวเลือกที่สองนายชานะเอี่ยมแสงครับ
น้องชีดะจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เป็นคุณพ่อก่อนแล้วกันค่ะ
คุณพ่ออยู่ซบนะครับคุณพ่อตอนนี้น้องจะเลือกเรื่องไหนให้คุณพ่อขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องด้วยกันนะครับคือเรื่องโรงพยาบาลพระมงกุฎ คอมพิวเตอร์ และมะพร้าวครับ
ขอเป็นเรื่องมะพร้าวแล้วกันค่ะ
พ่อน่าจะรู้จักมะพร้าวดี เพราะว่าคลุกคลีอยู่กับมะพร้าวมาโดยตลอด
เอาล่ะผมว่าพ่อไม่ทำให้เราผิดหวังแน่
ขอเชิญคุณพ่อขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ขายกะทิหรือว่าพร้าวขูดอยู่หน้าบ้านใช่ไหมครับ ใช่ครับผม
มีเครื่องมีอะไรก็ทำกันอยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่เอาไปทำแกงมั่งทำขนมมั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับส่วนใหญ่แล้วจะแกงมากกว่าขนม
แกงมากกว่าขนมแต่คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ขนมข้อใดต่อไปนี้
ตัวเลือกที่หนึ่ง ขนมตาล
ตัวเลือกที่สอง ขนมใส่ไส้

ตัวเลือกที่สี่ ไอศครีมกะทิสด
ข้อหนึ่งมะพร้าวแก้ว
ผมก็ไม่เคยทำขนมนะครับผม
ผมก็ไม่รู้ว่าง่ายหรือเปล่าครับ

พ่อเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ไอศครีมกะทิสดครับ

จะเลือกให้คุณแม่ขึ้นมาตอบในเรื่องไหน
ตอนนี้ยังเหลืออีกสองเรื่องด้วยกันนะครับพ่อจ๋า
พ่อต้องเลือกระหว่างเรื่องโรงพยาบาลพระมงกุฎ

โรงพยาบาลพระมงกุฎครับผม

เขาไปนอนอยู่ตั้งสองเดือน

เชิญคุณแม่ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่ไปโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าบ่อยแค่ไหนครับ

ประมาณสักสี่วันครั้ง
เรามาเข้าสู่คำถามกันเลยครับว่า
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตึกใด ไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า

ตึกศักดิเดต

ตึกมหาวชิราลงกร
ก็ปกติ ไปแต่ตึกเฉลิมพระเกียรติอย่างเดียวค่ะ
ไม่เคยผ่านตึกอื่นเลยเลยไม่ทราบ
ตึกอื่นๆมันก็ได้ยินชื่อคุ้นอยู่แต่ไม่ทราบว่าอยู่โรงพยาบาลไหน

คุณแม่มาริยะเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

น้องที่อยู่ในสตูแห่งนี้นะครับและรวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน

ชายบ้านหลังนี้คงเอาใจช่วย
อยากให้คำถามที่ตอบมาทั้งหมดถูกทั้งสี่ข้อ
คุณผู้ชมครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องนับว่า
จะสามารถกู้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้ไหม

มาฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
ขนมข้อใดต่อไปนี้
ไม่ได้ใช้มะพร้าวทึนทึกเป็นส่วนประกอบ